ช่วงนี้หลายพื้นที่อากาศยังหนาวเย็นอยู่นะครับ
จันทบุรีอากาศก็หนาวเย็นนะฮะ
เมื่อเช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะฮะ
เพราะว่ามีคุณยายคนหนึ่งนะครับอายุหกสิบแปดปี
คุณยายก็เคยล้มแล้วสะโพกเนี่ยเคลื่อนหัก
สงสัยจะวูบหรือว่าล้มอะไรสักอย่าง
เนี่ยฮะเสียชีวิตอยู่คากองไฟที่บ้านเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านสะแคหมู่สิบเอ็ดตำบลช้างข้ามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตคือนางสาวเจือมอยู่ดีอายุหกสิบแปดปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในกองไฟที่มอดไปแล้ว
ร่างกายท่อนบนถูกไฟไหม้เกรียมหมดเลย
แขนซ้ายก็มีไฟไหม้นะครับจนแขนเนี่ยขาดออกไปเลยจากลำตัว

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบนะฮะเก็บพยานหลักฐานต่าง
จากการสันนิษฐานของตำรวจ
คาดว่าคุณยายเจียมวัยหกสิบแปดปีเมื่อเช้าวันนี้
น่าจะใช้ไม้เท้าช่วยพยุงที่มีสี่ขาเนี่ย
ค่อยเดินออกมาจากบ้านมาที่หน้าบ้าน
เพื่อจะก่อไฟผิงคลายหนาวตอนเช้าอากาศหนาวมากนะฮะ
ตอนนี้ที่นายายอามจันทบุรีนะครับ
แล้วคงจะพิงไม้เท้าเอาไว้ที่เสาหน้าบ้าน
เจือมก็เดินไปหยิบท่อนฟืนที่กองอยู่เพื่อก่อไฟ
จะได้คลายหนาวคาดว่าระหว่างนั้น
น่าจะเสียหลักล้ม หรืออาจจะวูบหรืออาจจะเป็นลม
แล้วก็หน้าขมัมลงกองไฟที่เพิ่งก่อขึ้นมาเพื่อผิงคลายหนาวฮะ
แล้วไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยนะครับ

คุณยายเจียมก็เลยถูกไฟไหม้แล้วก็เสียชีวิต
ก่อนที่กองไฟจะมอดลงนะครับเพราะว่าเป็นกองเล็กเอาไว้คลายหนาวแค่นั้นเอง

ลูกสาวมาเจอศพแม่คนแรกเลยบอกว่าปกติแม่อยู่บ้านนี้คนเดียว
เพราะว่าลูกสาวมีครอบครัวก็ไปอยู่กับครอบครัว
บ้านห่างกันประมาณกิโลนึงนะ แม่เคยล้มในบ้านเมื่อหลายปีก่อน
กระดูกสะโพกเคลื่อนเลยต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงเดินเวลาไปไหนมาไหน
แม่เคยบ่นว่าอากาศหนาวมากในช่วงนี้อยากจะก่อไฟผิง
แต่เคยเตือนแม่มาแล้วบอกอย่าเลยอยู่คนเดียวด้วย
อย่าไปก่อไฟผิงอะไรเลยนะครับแต่เช้าวันนี้คาดว่าแม่คงจะมาก่อไฟ
แล้วก็ล้มคว่ำหน้าทับกองไฟเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน

สภาพตอนนั้นคือ ก็มาจับดูไง มาพลิกหน้าดูอ้าว

เขาบ่นเนี่ยสองวันเนี่ยเขาบอกว่าหนาวออกมาก่อไฟ
ลูกญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณยายนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับตามหลักของคดี
แล้วก็มอบศพให้กับครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนา